มันตอบว่าโอเคแล้วตกลงเป็นแฟนกัน
แต่ว่าแค่รอบนี้มันไปเที่ยวด้วยกันก็เลยดูแบบเท่าไหร่
รื่องแฮชแท็กนะคะ แต่ว่าแค่แบบรอบรอบนี้
ไปไปเที่ยวด้วยกันก็เลยแบบเออดูดูแบบชัดเจนขึ้นอะไรอย่างงี้มั้ง คะ ใช่ อืม ภาพต่างๆ มันก็ค่อนข้างหวานค่อนข้างสวีทอะไรอย่างนี้ ก็ก็ ก็เรื่องปกติ เออ อย่างมี มีการคุยกันไหมคะว่าเออเดี๋ยวเราจะลงอย่าง นี้ลงแคปชั่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย จากการ ลงภาพ อ๋อ
ไม่มีค่ะ คือปกติก็แบบเอ่อชอบแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็แบบ เรื่องแฮชแท็กก็คือแบบนี่เอ่อจียอนเป็นคนที่แบบลงแบบตั้ง อืม

ทำทำให้แบบทุกคนรู้ว่าก็อะไร
เอออะไรเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ แล้ว ก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบบอกว่า อือ ฮึ แปล ว่าเจน ไม่ต้องไม่ต้อง
คือเราไม่อยากจะพูดออกมาว่าเป็นแบบสถานะเป็นแฟนกันอะไร
แต่ให้ความรู้สึกหรือภาพต่างๆมันบอกกล่าว

คือคือเพราะเรากังวลเรื่องอะไรคะ?

อาจจะกดดันทั้งทั้งทั้งสองฝ่าย

คู่ แล้วก็ข้อความที่บอกว่าที่นั่นที่ไหนที่รั

มันเหมือนแบบว่าต้องเหมือนตั้งใจ ที่จะ ก็ใช่เนาะ ชัดเจน
อันนั้นคือมีคนแซวเล่น เฉยๆแต่ ว่าคือ เอ อ
จริงๆทริปนี้ก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ
คือจียอนเป็นคนที่แบบไปก่อนอยู่แล้ว
เพราะว่าคือ เอ่อปีใหม่เนี่ยก็จะแบบไปไปหาครอบครัว
เราก็ ต้องแบบทำเอกสารต่างอืม
แล้วค่ะแล้วแบบอ่า
เขาก็มาหาอย่างเงี้ ยเออ ก็เลย ไม่ค่ะไม่ก็คือแบบมามาเจอกันแบบ อืม อืมเขาไปหาครอบครัวเราอย่างเงี้ยเหรอ

ก็คือแบบไปเกาหลีแบบบ่อยอยู่แล้ว
แต่แบบรอบนี้ก็คือ ตอนแรกเขาบอกว่าจะแบบไม่ได้ไม่ได้มาที่เกาหลีด้วย

เออ แต่เขาก็ ไปหา เราเงี้ย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้พาท่าน ไปแนะนำให้ครอบครัวเรารู้จัก
ค่ะไม่แค่แค่แบบเจอเจอแบบ
เพื่อนเพื่อนหนูแล้วก็แบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แปลว่าเขายังไม่ได้เจอพ่อแม่เราเหรอคะ อะ เขาถามไหมฮะฮะ เขา
ถามเขาถามเออเพื่อนน้องก็ถาม

เขายังไง ไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยด้วยแบบทุกคนเป็นคนเกาหลีก็เลยแบบเขาก็สงสัยว่าทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้เนาะว่าเขาทำอะไรที่เมืองไทยก็แบบเขาก็ถามแค่นั้นเองไม่ได้ถามถึงสถานะหรือว่า
ไม่ค่ะไม่ อะแล้วจียอนแนะนำเขากับเพื่อนกับน้องว่าอะไรอะ อ่า อะแล้วให้เขาโอเคเหรอที่เราแนะนำอย่าง เพื่อนเพื่อน เพื่อน

ก็ความรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆใช่ มันเหมือน
ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เราก็ไม่ไม่ค่อยชัดเจนแล้วเขาเองก็

แต่ว่าคือ จริงๆทางทางหนูกับทางทางเขาก็แบบระวัง

อะไรอย่างเงี้ย ให้รูปมาเล่าเรื่องแล้ว
แปลว่าถ้าสมมุติถ้าพี่ เขียนไปว่าเออ เป็นแฟนกันก็โอ เคใช่ ไหม ใช้คำว่า เออเป็นแฟน กัน โอ เค

พี่ฮั่นพี่ฮั่น พี่ฮั่น

พี่ฮันพี่ฮันให้พี่ฮันมากรอบก่อนใช่ไหม
รอทางฝ่าย ชายพูดดี กว่า ยังไง ไหมเอ่ยเดี๋ยว ให้ผู้ชายเขาให้ท่านคุณพูด
ก่อน ว่าไม่เกี่ยว

แต่จริงๆจริงๆคือเรื่องเรื่องนี้
อันนี้บอกเลยว่าหนูเป็นคนที่แบบระวังมากกว่า เพราะว่า อืม
คือด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ก็เลยแบบค่อยๆไป

เรากลัวเรื่องความผิดหวังไหมแสดงว่าเรากลัว
ผิดหวังเตรียมใจกลัวเรื่องความผิดหวัง

ว่าแค่แบบคือจริงๆแบบเรื่องเรื่องอนาคต
แบบเราก็ไม่รู้แต่ว่าคืออันนี้ก็แบบไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องอนาคตนะคะว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็น
แบบเริ่มเริ่มเริ่มที่แบบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
แต่ว่าแค่แบบอยากทำให้แบบปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย

ต่อเรา ไหมต่อการ การเปิดตัวไหม แฟนคลับ คนแบบไหน

ไม่โอเค ใส่อะไรอย่างเงี้ย เออ ยังเลยค่ะ
ก่อนลงรูปมีกดดันไหมคะว่าแบบถ้าเกิดลงรูปไปแล้วมันจะแบบมีกระแสแอนตี้ออกมา
อะไรอย่างนี้ ไม่คือก่อนหน้านี้ก็แบบลงรูปอยู่แล้ว แต่ว่าแค่แบบทุกคนไม่ได้ไม่ได้แบบสังเกต มั้งค่ะแต่ว่าแบบ อืม
รอบนี้ก็คือแบบคือแบบอยู่แบบเกาหลีด้วยกันอะไรเงี้ย
อะไปเกาหลีก็มีมีข่าวเกาหลีด้วย
กับลิซ่าที่คนโยงอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็บอกว่าเออทำไมเราไม่โดน
โยงยังเราว่าส่งเรา กลับประเทศ บ้าง ส่งกลับไปเกาหลี บ้างอะไรเงี้ยเออ จริง ๆ อันนี้เริ่
เรื่องเรื่องเนี้ยค่ะหนูก็เข้าใจเข้าใจลิซ่ามากๆเลยลิซ่ามากๆนะคะ
ด้วยด้วยจียอนก็เป็นคนต่างชาติที่ทำงานที่ ไม่ใช่ประเทศเรา ซึ่งที่ที่นู่นน่ะก็จะมีหลาย ๆ ค ต่างประเทศอืม
คนที่ทำงานที่นี่ ก็ คือ อยากให้อยากเป็น
อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แบบทำงานที่แบบเมืองนอกนะคะ ก็
ยังไงก็เราก็แบบโดนแบบนี้อยู่แล้ว
ก็เลยก็เลยแบบอย่าอย่าให้แบบคิดมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้แบบเจียนก็เคยเคยโดนไล่แบบหลายรอบแล้ว
จริงๆด้วยด้วยแบบคำพูดแต่ละคน
เนี่ยก็คือไม่ใช่ไม่ใช่เป็น ก็จริงไงโดนไล่โดนไล่หลายรอบ เออ จริงๆพอโดนอย่างนั้นมัน
มันมันบั่นทอนจิตใจไหมหรือว่ามันมีเก็บไปคิดไหมหรือว่า เออ

ครั้งแรกอะค่ะ ครั้งแรกคือน้อยใจมาก
ที่แบบกลับมาจากเกาหลีอะ ที่แบบตั้งแต่ ลงเครื่องมานี่ก็กลัวมากว่าจะไม่ผ่านตม
พี่พี่ตมก็คือแบบยินดีต้อนรับอะไรเงี้ยก็เลยแบบดีใจ แต่ก็แบบเออ
ก็แบบเข้าใจเข้าใจมากค่ะเข้าใจ
รวมรวมถึงน้องลิซ่าด้วย
ซึ่งเราแบบควรที่จะแบบแคร์คนที่รักเราดีกว่า

ไม่ยอมให้เขาหนีเอง จริงจริง

จริงทางเกาหลีก็ไม่ค่อยมาก
ด้วยด้วยความด้วยความแบบประเทศเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยก็เลยอาจจะ
อันนี้ก็เข้าใจ อันนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่อง sensitive มาก

ค่ะ